กนำทีมพร้อมด้วยหมายสารนะคะ

ซึ่งเป็นบริษัทที่ขายสลากินแบ่งรัฐบาลออนไลน์
ประเด็นก็คือเหมือนกับว่ามีการตรวจสอบแล้ว
จากรายย่อยที่เขาได้รับโคต้ามา
แล้วก็รวบรวมแบบเป็นหลายล้านฉบับต่อเดือน
แล้วมาขายออนไลน์เกินราคา
ลักษณะคล้ายกับการแทรกแซงกลไกทางตลาด
ของการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
นายเสกสกลอัตถาวงผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ

ผู้ช่วยผบตรในฐานะรองประธาน
ร่วมกับผอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เข้าไปตรวจค้นโดยมีหมายสารนะคะ

ค่ะแล้วก็สืบสวนทราบมาว่า
ทางบริษัทไม่ได้รับการจัดสรรโคต้า
แต่ไปกว้านซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

กว่า ห้า ล้านฉบับต่อเดือน
แล้วก็นำเข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์มังกรฟ้า
เสนอขายเป็นการแทรกแซงกลไก
ทำให้ราคาสลากสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
หมุนเวียนกว่าร้อยล้านบาทนะคะ

จากผู้มีโคต้า สี่พัน คน

จะรวบรวมข้อมูลพิจารณาเอาผิด

ตั้งแต่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้า บาท
แล้วก็จะต้องมีการดูเรื่องของการเสียภาษีด้วยนะคะ
ยังไง คนเดียวจะมีโควต้าสี่แสนใบสี่แสนใบนะ เอามาฝากขายในแพลตฟอร์มมาก็ สแกนเข้าในระบบ แล้วเอามาฝากขาย อย่างบิ๊กโจ๊กท่านก็บอกว่า

พบว่าการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์

คิดว่าสแกนเข้าสู่ระบบ
จากการรับฝากขายใบละห้าบาท

เงินหมุนเวียนกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
เจ้าหน้าที่กองสลากตรวจสอบบาร์โค้ดหน้าสลาก
ถ้าพบว่าเป็นของใครจะยกเลิกโคต้าแล้วให้คนอื่นแทน
ตามกฎหมายกำหนดนะคะให้ผู้ซื้อได้โคต้าจอง
ละห้าเล่มหรือห้าร้อยใบต่อคน
แล้วก็ไปตรวจโกดังจังหวัดเลยด้วยนะคะ
พบสลากอีก สองแสนฉบับค่ะ

เราต้องหาต้นต่อให้ได้ว่าราคาแพงเพราะอะไร

การที่เขาสแกนไปไปใบละห้าบาท
อย่าลืมนะครับว่าวันนี้รายได้จากคอสแกนเนี่ย ถ้าเฉลี่ยเนี่ยผมว่าเดือนละ เดือนละยี่สิบห้าล้าน
นะนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ วันนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งก็ยังมองว่าส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่านะครับ
และการที่เขารวมชุดเอาไว้เนี่ยหลังจากการตรวจค้นวันนี้แล้วนะครับ
แล้วจับกุมความผิดที่พบว่าเป็นความผิดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะผมมองว่าในงวดต่อไปเนี่ยนะครับ
ราคาหวยแพงเนี่ยคงจะ จะจะจะหายไปหมดนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องฟังคำชี้แจงจากผู้บริหารบริษัทเขาด้วยนะคะ ครับ
นายพัชระเมษยาพรเป็นผู้บริหารของทางบริษัทนะคะ
เขาก็ชี้แจงว่ายินดีและให้ความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเขาคือแพลตฟอร์มผู้ให้บริการในลักษณะเป็นตัวกลาง
ดูแลผู้มีสลากซื้อขายผ่านบริษัทและเก็บรักษาให้
ยืนยันว่ามีรายได้จากการสแกนเท่านั้นก็เริ่มต้น สาม บาทถึง ห้า บาทแบบนี้ค่ะ
และยืนยันว่าทางบริษัทเสียภาษีถูกต้องด้วย
ทางบริษัทไม่ได้เป็นผู้ควบคุมกลไกราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลในท้องตลาดแต่เพียงผู้เดียวสักหน่อย
คุณจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคุณหรือเปล่า
ซึ่งการตรวจสอบในครั้งนี้นะคะบริษัท
อาจจะถูกพิจารณาความผิดในเรื่องของการเปิดเว็บพนันอะไรแบบนี้ค่ะ
ของการปิดบังบาร์โค้ดของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวรอความคืบหน้าและความชัดเจนเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อข่าวหาใครนะฮะ
ส่วนที่ว่าจะทำให้สลากราคาแปดสิบบาทจริงทุกใบได้จริงเมื่อไหร่เนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป เราก็รอกันมานานแล้วนี่แหละ อืม